วันแชมเป็นชิปจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับไปจัดที่ ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
แต่ทำให้งานนั้นออกมาดูเป็นทางการแล้วก็ยกระดับเข้าสู่สากลของวงการมวยบ้านเราครับ

ผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ต้องขอเลยนะครับไม่ต้องขอให้ยืนค้างครับ
ศรีสะเกดก็ไม่ได้กลัวแต่ของเขาได้ลอยกว่าสูงกว่าเราครับ
สูงกว่าเราหลายเซนอยู่แล้วก็ช่วงชกยาวกว่า

วงในถือว่าสำคัญนะครับในไฟล์นี้
ของศรีสะเกดแชมป์โลกสมัยที่สองครับ แน่นอนครับ
บทสัมภาษณ์ของเจ้าแหลมจะคิดอะไรอยู่นะครับกับไฟล์นี้
ซึ่งอีรานดีแอสสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและดูเตรียมตัวมาดีมากครับ
เอาทีละช็อตเลยเอาช็อตสั้นพอวันนี้ก่อนเริ่มงานแถลงข่าว
รู้สึกไงบ้างครับ ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมที่เอ่อ
แถลงข่าววันนี้ครับผมก็ได้เจอคู่คู่ชกครับผมเอ่อ
เรียนดีแอสก็เป็นมวยที่จังหวะฝีมือครับผมเป็นมวยที่ต่อยครับผม
คิดว่าวันที่หกตุลานี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านไปด้วยดีครับผม
อีกช็อตหนึ่งที่เนี่ยเดี๋ยวภาพฉายมาเป็นรูปพี่เผชิญหน้ามองตากับเขา
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไรแล้วใครกระพริบตาก่อน
ครับผมผมทุกครั้งผมจะเผชิญหน้าเนี่ยผมจะจะไม่จับกับพริบตาก่อนครับ
ผมรอให้เขากระพริบตาก่อนครับผมไม่มีกระพริบตาเลยครับผมฮะ
เพราะว่าขู่เขาครับผม เป็นไงขู่เขาเห็นแววตาเขา
เขารู้สึกกลัวเราไหม เอ่อถามว่ากลัวไหมผม
คิดว่าน่าจะระแวงระแวงอยู่ครับผม
กลัวอยู่ครับแสดงว่าที่เขายิ้มนี่ทำใจดีสู้เสือใช่ไหม
ครับก็คิดอย่างนั้นครับผม อ้าวสภาพร่างกายล่าสุด
ลงนวมไปกี่ยกแล้วแล้วก็เป็นไงน้ำหนักเอ่อ
ลงนวมสภาพร่างกายตอนนี้ก็เต็มร้อยครับผมเกินร้อยครับ
คิดว่าเกินร้อยแน่ครับก็ก็ลงกับ
มวยศิลปินครับผมก็เป็นมวยที่คล้ายคล้ายเอ่อ
คู่ต่อสู้เลยครับผมเขาบอกว่าพี่แหลมเป็นยังไงไม่รู้
แต่คนที่เก่งที่สุดในโลกคือเขาปี๊ดเลยป่ะ ปี๊ดเลยครับผม
ผมคิดว่าวันที่หกนี้เจอกันมันแน่นอนครับผมฮะ
ใครโดนใครก่อนครับผมต้องดูครับผมวันที่หกตุลาครับผม
ดีแอดระวังให้ดีตายแน่ครับผมเอาชี้พร้อมกันถ้าจบท่านี้เลย
เน้นย้ำนะครับใครที่อยากไปดูสดถึงขอบเวทีหกตุลาคม
นครหลวงโปรโมชั่นนะครับจะขึ้นชกประมาณห้าทุ่มดังนั้นเนี่ย
ซื้อบัตรไปคุ้มค่านะตั้งแต่หกโมงเนี่ยโหมี mixed martial arts ให้ดูกัน
แล้วก็มีมวยสากลปิดท้ายนะครับเน้นย้ำโปรแกรมการ
ส่วนใครที่ไปไม่ได้นะครับก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ถ่ายแล้วสดทางทีวีเนี่ยสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ก็ดูไลฟ์เฟซบุ๊คได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเป็นต้นไปยาวถึงเที่ยงคืนไปเลยนะครับ